ตลอดตลาด

ไปอัปเดตราคาสินค้าวันนี้กันค่ะ

วันนี้ยังไม่ได้ปรับเปลี่ยนจากเมื่อวานนะคะ
หมูเนื้อแดงยังคงที่อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม
สะโพกไก่ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัว สองร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม
และไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่จุดหนึ่ง บาทต่อฟอง

บาทต่อกิโลกรัมนะคะมะม่วงน้ำดอกไม้สุกค่ะ

อยู่ที่ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม
ส้มโชกุลกิโลกรัมละเจ็ดสิบบาท
เอาล่ะราคาสินค้าวันนี้ยังคงที่จากเมื่อวานอย่างที่บอกไป
ส่วนพรุ่งนี้จะปรับเปลี่ยนหรือเปล่าเดี๋ยวกลับมาอัปเดตกันใหม่นะจ๊ะ